คือมีนักศึกษาเขามาแจ้งความนะ บอกว่าอะนี่ที่มาขึ้นโรงพักแล้ว
ถามว่ามาแจ้งความเพราะอะไรล่ะโดนลูกจ้างฝ่ายปกครองของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ทำอนาจารย์อุ้ยเธอโดนจับหน้าอกอะคุณผู้ ชม แล้วเรื่องนี้เกิดขึ้นเฮ้ย
เราขอเรียกว่าน้องฟ้าละกัน เรียนอยู่ปีสองเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเอกชน อ่า
แล้วน้องฟ้ามาแจ้งความที่โรงพักเมืองสมุทรปราการบอกว่าจะให้ดำเนินคดี
อันนี้ก็ต้องขอใช้ ใช้ชื่อว่านายกิติพงศ์
นายกิติพงศ์คนนี้เขาเป็นลูกจ้างฝ่ายปกครองอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการ
เป็นนักศึกษาและเกี่ยวอะไรกับโรงเรียนคุณผู้ชมค่อยๆฟังค่ะเพราะว่าเธอเนี่ยเธอบอกว่าเดือนที่แล้ว
เธอโดนกระทำอนาจารย์เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภา ตัวน้องฟ้าเนี่ยเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนนั้นไง
น้องฟ้าเรียนอยู่โรงเรียนนั้นตั้งแต่มหนึ่งถึงมหกก็คุ้นเคยกับนายกิติพงศ์คนนี้คุ้นเคยดี
นับถือกันเหมือนกับเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องอะทีนี้พอมาวันที่สิบสองพฤษภาเนี่ยนะ
ไปเจอไปเจอนายกิติพงศ์ที่ห้างโดยบังเอิญแล้วนายกิติพงศ์เนี่ยก็พาไปกินข้าว
ก็เห็นว่าเป็นรุ่นพี่อะโอเคก็ไปไม่ได้มีอะไรนายกิติพงศ์บอกแบบนี้
เออลืมของอะเดี๋ยวขอเข้าไปเข้าไปทำงานที่โรงเรียนแป๊บนึงด้วยได้ไหมอะแล้ว
เดี๋ยวจะไปส่งฟ้ากลับบ้านทีนี้ฟ้าก็ไม่ได้คิดอะไร
เพราะว่ามันก็คือโรงเรียนเธอที่เธอเคยอยู่
อ้าวก็ไปปรากฏว่าพอไปถึงห้องปกครองอยู่กันสองต่อสอง
กิติพงศ์บอกว่าเมื่อยให้น้องฟ้ามาช่วยนวดให้หน่อย
แต่นวดในห้องปกครองไม่ได้มันแคบก็เลยชวนไปนวดในห้องประชุม

พอไปถึงปั๊บพี่เบิร์ตจากอุบายบางคนบอกว่าอุบาทหรือเปล่า
เพราะอะไร กิติพงศ์ถอดกางเกงเหลือแต่บ็อกเซอร์ ทำไม
แล้วให้น้องฟ้านวดขาน้องฟ้าก็แบบทำยังไงดี
ตอนนั้นก็ไม่มีใครอยู่ก็คือก็จำใจแหละนวดให้
กิติพงศ์ดึงมือของน้องฟ้าไปจับที่อวัยวะเพศ
แล้วก็ลวนลามน้องจับหน้าอกน้องลูบต้นขาน้อง
น้องฟ้ากลัวแล้วค่ะเพื่อนโทรเข้ามาพอดีเลยนะ
กิติพงศ์ก็หยุดแล้วปล่อยน้องฟ้ากลับบ้าน
ทีนี้คุณผู้ชมมันมีข้อความแชทที่น้องฟ้าเนี่ย
คุยกับกิติพงศ์ข้อความแชทข้อความฝั่ง
ให้คุณผู้ชมดูก่อนค่ะคือมันมีบางช่วงบางตอน
ฝั่งซ้ายสีขาวเนี่ยคือนายกิติพงศ์นะ มันมีข้อความหนึ่งครับ
เขาเขียนว่าวันนั้นอยู่ดีพี่สติหลุดเกิน
ยังรู้สึกผิดเลยแล้วน้องฟ้าก็ตอบกลับไป
บอกว่าสติหลุดยังไงหนูไม่โอเคมากนะ
วันนั้นแต่ต้องทำตัวปกติอะแล้วฝั่งกิติพงศ์ก็บอกว่า
เนี่ยพี่ว่ารอเรากลับมาจะขอโทษเราเรื่องนี้อยู่น้องฟ้าบอก
ว่าขอไม่เจอแล้วไม่โอเคจริงๆ อันนี้เป็นแชทที่น้องฟ้าเอา อืม
มาให้ดูแล้วเอาแชทนี้มาแจ้งความให้ดำเนินคดีกับนายกิติพงศ
ด้วยนะคะทีนี้ทางด้านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
มัธยมศึกษาสมุทรปราการ อย่างรองผู้อำนวยการวัชรินทร์โตขาวเนี่ยบอกว่านาย
กิติพงศ์เนี่ยนะเขาไม่ได้เป็นข้าราชการนะ แต่เป็นลูกจ้างทำหน้าที่อยู่ฝ่ายอืม
กิจการนักเรียนและฝ่ายปกครองของโรงเรียนล่าสุดยังไงล่ะเขาบอกว่าอ๋อ
ล่าสุดนายกิติพงศ์ยื่นใบลาออกไปแล้วด้วยอันนี้คือข้อมูลจากรอง
ผอสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาค่ะ ยังไงก็ต้องบอกนิดนึง
ลูกสาว นะครับก็ต้องดูและประเมินว่าถ้าลูกไปอยู่ในภาวะเสี่ยง ค่ะ
ในสถานที่นะครับที่ไม่มีใครช่วยหนูได้บางทีหนูก็ต้องหลีกเลี่ยงที่จะไม่ไปนะ
แต่ต่อให้เป็นที่โรงเรียนที่ที่คุ้นเคยแต่
พอเราไปอยู่กับคนอื่นสองต่อสองเกิดเขาทำอะไรเราขึ้นมา
ไม่มีใครช่วยไงคะ ไม่มีหลักฐานด้วยนะลูกนะ